ดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่เชียงใหม่นะครับนี่ก็หึงโหดเหลือเกินนะ
สามีหนุ่มวัยยี่สิบสามปีหึงภรรยาที่อายุ
แล้วก็บุกไปแทงสามีเก่าของภรรยาเสียชีวิตคาบ้านพัก
นี่คือผู้ตายนะฮะ ตัวเองก็หนีไปสุดท้ายถูกจับได้นะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ที่เกิดเหตุนะครับในท้องที่หมู่บ้านมหาธาตุหมู่สี่ตำบลแสนหาย
อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อคืนสิบเอ็ดมีนาคมนะฮะท้องที่สพเวียงแหงนะครับ
ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะก็มีคนเจ็บที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้ว
แต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายธานินนำสกุลสุวรรณอายุสี่สิบห้าปี
เป็นเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุ แล้วคุณธานินก็เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแสนไหเขตสองด้วย
เป็นอสมของพื้นที่ด้วยนะฮะถูกแทงด้วยมีดปลายแหลม
บาดแผลเนี่ยถูกแทงเข้าลำคอนะฮะแล้วก็หน้าอกนะครับจุดสำคัญนะครับเสียชีวิตนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยก่อเหตุแล้วหลบหนีไปนะครับ
แต่ตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้ จับได้ในหมู่บ้านนี่แหละ
แล้วก็มีดที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งเล่มเป็นมีดปลายแหลม
นี่ก็คุมตัวไปดำเนินคดีนายทศพลนะฮะอายุยี่สิบสามปี
มีประวัติเคยติดคุกคดียาเสพติดมาก่อนหน้านี้ด้วย
คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ

ก็ไปที่ บ้านนะฮะที่เกิดเหตุ
ซึ่งญาติญาติตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายธานินผู้ตายที่นี่
ชาวบ้านก็มาร่วมงานกันเยอะเลยนะครับเพราะว่าผู้ตายเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้าน
ทำงานให้กับชาวบ้านเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเป็นอสม.
ลูกชายคนโตของผู้ตายนะครับชื่อธนวินอายุสิบเก้าปี
บอกกับคุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเรา
ว่าพ่อกับแม่แต่งงานกันใช้ชีวิตด้วยกันยี่สิบกว่าปี
แยกกันอยู่นะครับซึ่งพอเลิกกันไปแม่ก็ไปคบหาดูใจ
กับคนก่อเหตุที่เป็นแฟนใหม่เป็นแฟนนุ่มรุ่นน้องวัยยี่สิบสามปี
เมื่อสองเดือนก่อน แม่เนี่ย ถูกนายทศพลคนก่อเหตุทำร้ายร่างกายอยู่บ่อย
จนมีบาดแผลตามใบหน้าแล้วก็ร่างกายถึงขั้นถูกบังคับให้กราบเท้า
นายทศพลด้วย นี่ฮะเขาบอกเขามีคลิปหลักฐานเห็นไหม ที่แม่เขาถูก
บังคับหลายสิ่งหลายอย่าง ต้องกราบเท้านายทศพล ถูกทำร้ายร่างกายจน ค่ะ
มีบาดแผลแม่ก็เลยตัดสินใจกลับมาอยู่ที่บ้านที่เลิกกับพ่อไปซึ่ง
พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะถึงแม้จะเลิกกันไปแต่พ่อก็ยังเป็น
ห่วงแม่อยู่อะนะในฐานะอดีตภรรยาก็ให้แม่กลับมาอยู่ที่บ้านได้ นี่ฮะ แล้ว
ก็มีคลิปเสียง ที่คนก่อเหตุนายทศพลเนี่ย นะโทรมาหา ว่าเออ มาทำไม
มันเกิดอะไรขึ้นมีใครไม่พอใจหรือยังไง ที่มาคบกับเขาที่
เขาคบกับ ทางฝั่งของ อดีตภรรยาของผู้ตาย ค่ะ
ได้ยินเนาะลูก อะไรเหรอ ไอ้โอ
ว่าได้เหลี่ยมกอยวะมีไผมาพอใจพ้องที่แม่มาอยู่นี่วะ
ก็จริงๆอะถ้าบอกดีๆอู้อู้กันดีๆก็โอเคอยู่นะแต่อันนี้คือแบบ

นี่ฮะลูกชายของผู้ตายบอกนี่นายทศพลแฟนใหม่ของแม่เนี่ยเคยโทรมาถาม ค่ะ
บอกไม่พอใจหรือยังไง ที่เขามาคบกับแม่เนี่ยฮะ หรือมี
ใครไม่พอใจไหม วันเกิดเหตุนะครับประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ
ทางธนวินเนี่ยบอกว่าพ่อนะครับขี่จักรยานยนต์กลับมาจาก
บ้านญาติ ตอนนั้นแม่นะ ก็ออกมาที่หน้าบ้าน เป็นจังหวะที่
ทศพลแฟนใหม่ของแม่ขี่จักรยานยนต์มาที่บ้านพ่อพอดี
แล้วก็พูดจาข่มขู่บอกให้พ่อระวังตัว จากนั้นแม่ก็เตือน
พ่อว่าเออไปไหนออกไปไหนยังไงระวังตัวนะอย่าออกไปนอก
บ้าน เพราะว่านายทศพลเนี่ยมาก่อกวนอยู่ พ่อก็เปิดประตูออก
ไปดูจังหวะนั้นนายทศพลนะครับเดินมาหาพ่อแล้วใช้มีดเนี่ย
แทงพ่อทันทีเลยนะฮะ โดยแทงจากทางด้านหลังนะครับ ทำให้พ่อ
เนี่ยล้มฟุบลงกับพื้น เพราะถูกแทงเข้าแถวหน้าอกด้วยนะฮะแถวลำ
คอด้วย ก่อนที่นายทศพลนะจะหลบหนีไปนะครับโดยลูกชายยืน
ยันว่านายทศพลคนก่อเหตุมากับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับ แล้ว
ก่อนวันเกิดเหตุนายทศพลนะครับ ขี่จักรยานยนต์มาก่อกวนแถว
หน้าบ้านอยู่หลายรอบด้วยนะฮะ ลักษณะมาเบิ้ลรถนะครับ แต่ไม่
บุกเข้ามาในบ้านนะฮะ อีกวันนึงเนี่ยบุกเข้ามาแล้วก็แทง

ก็แบบเหมือนกับเป็นแบบเป็นห่วงด้วยครับ
ไล่แทงพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยเขาได้แบบเหมือนมีการท้าทายเหมือน
ไปไปบอกให้พ่อครับเพราะว่าอย่าออกไปนะแบบ แฟนใหม่อะไรอย่างนี้มาล่าลานอีกแล้วจะออกมาดูอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วทีนี้จังหวะที่เปิดประตูก็เหมือนจะโดนแทงข้างหลัง
ขณะที่ทางฝั่งอดีตภรรยาของผู้ตายนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นแฟนของคนก่อเหตุนะฮะ
เธอเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าเธอหย่ากับผู้ตายคือนายธานินเมื่อมิถุนายนปีหกห้า
จากนั้นก็เริ่มรู้จักแล้วก็คบหากับนายทศพลที่เป็นผู้ต้องหาเมื่อสองพฤษภาคมปีหกห้า
แล้วก็ย้ายมาอยู่กับนายทศพลย้ายมาอยู่ด้วยกันเมื่อกรกฎาคมปีหกหกนะฮะ เมื่อกรกฎาคมนะฮะ ปีหกห้านะครับ
ตอนแรกคบกันเนี่ยผู้ก่อเหตุก็นิสัยดีทุกอย่างนะครับ
แต่เป็นคนอารมณ์ร้อนนะโมโหตลอดเวลาไม่กลัวใครด้วย
ซึ่งเธอบอกเธอก็ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าเสพยาเสพติดหรือเปล่านะ
ระยะหลังเนี่ยนายทศพลเริ่มหึงหวงเธอหนักขึ้น คมคูนะไม่ให้เธอเนี่ย
ออกไปไหนไม่ให้ออกจากชีวิตนายทศพล แม้แต่เพื่อนเธอก็คบไม่ได้มีเพื่อนไม่ได้
ขู่จะเอาชีวิตเธอนะจะเอาชีวิตลูกกับสามีเก่าเธอด้วย
เธอก็เลยไม่กล้ากลับไปที่บ้านเดิมเพราะเป็นห่วงว่าจะเกิดเหตุร้ายกับครอบครัว ของลูกนะแล้วก็อดีตสามี
ที่ผ่านมาเธอบอกเธอเคยขอเลิกกับนายทศพลนะครับบอกว่าไปด้วยกันไม่ได้
เธออยากขอเลิกแต่เขาไม่ยอมนะเธอก็ต้องอยู่ด้วยความหวาดกลัวถูกทำร้ายด้วยถูกข่มขู่ด้วย
เคยหนีไปอยู่ที่อื่นครั้งนึงแต่ก็ต้องกลับมาเพราะเป็นห่วงลูกที่อยู่บ้านของสามีเก่า
กลัวว่านายทศพลเนี่ยจะโมโหเธอแล้วไปทำร้ายลูก
วันที่ห้ากุมภาพันธ์ ที่ผ่านมานะครับนายทศพลใช้มีดมาจี้ให้เธอเนี่ยกลับไปอยู่ด้วยกันตอนที่เธอหนีมาแล้ว
กลับมาอยู่บ้านสามีเก่าก็อดทนอยู่ด้วยก็ถูกตบตีอีกถึงขั้นถูกบีบคอก็มี
ก็ยังคิดว่าเออเดี๋ยวเขาคงปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น
เพราะว่าตัวนายทศพลเองก็ไปบำบัดยาเสพติดมาแต่กลายเป็นว่าหึงหวงหนักกว่าเดิม
คิดตลอดว่าเธอจะกลับไปอยู่กับสามีเก่าไปหาสามีเก่า
อ้างว่าถ้าเธอกลับไปอยู่กับสามีเก่าไปหาสามีเก่าเขาจะถูกเหยียดหยาม
แล้วมาดูโทรศัพท์เห็นเธอคุยกับสามีเก่าก็เป็นเรื่องอีก
ทั้งที่เธอไปคุยด้วยก็คือเรื่องลูกนะครับ
จนหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเธอบอกเธอก็ไม่ไหวแล้วทีนี้เธอหนีนะฮะเธอหนีอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ก็หนีมาอยู่กับลูกนะฮะไม่คิดว่านายทศพลจะตามมาก่อเหตุอีกนะครับ
เพราะว่าก่อนจะก่อเหตุแทงอดีตสามีเธอจนเสียชีวิตเนี่ย
มาแอบดูมาแอบติดตามเธอทุกวันนะฮะ
ซึ่งเธอก็ไม่ได้เอกใจหรือไม่ได้ทันตั้งตัวฮะว่าจะมาก่อเหตุขนาดนี้
ไม่ได้คิดว่าจริงจังค่ะตอนแรกแต่แกก็บอกว่า
มึงเข้ามาในชีวิตกูแล้วนรกทั้งเป็นอะมึงรู้อยู่นะ
มึงออกไปไม่ได้แล้วค่ะเขาถ้าถ้าพี่ออกไปจากชีวิตเขาอะ
เขาบอกว่าต้องให้ลงหลุมหนึ่งคนนะคะไม่ลูกก็ผัว
เขาตบตีเตะแล้วบีบคอด้วยค่ะบีบคอแบบเหมือนจะไปจับจุดที่มันสำคัญอะ
แต่ว่าพี่ก็แบบสู้อะสู้อะแล้วก็แบบเหมือนขอชีวิตตัวเองไว้อะ
ก็คือต้องพูดดีกับเขาตลอดค่ะ รุนแรงแบบพูดแรงพี่ไม่เคยพูดแรงเลย
แต่ทุกคืนนี้คือว่านอนไม่หลับคือเขาไม่ให้ติดต่อกับลูกเลยค่ะ
คือให้ตัดขาดจากลูกประมาณสองปีเขาบอกเนี่ย
คิดว่ากลับไปหาคนเก่าอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าเหมือนเหยียดหยามเขาอย่างนี้
กับเขานี่พี่กลัวเขาตลอดเนี่ยได้ยินเสียงว่า พอพ่อพ่อพ่ออย่างเงี้ยเหมือนว่ามีคนห้ามกันเนี่ย
พี่ก็ออกมาดูพอเจอปุ๊บพี่ก็ตกใจมีแต่เลือดอะ
พี่ก็ถ้าเขาเจอพี่พี่ก็ไม่รู้ว่าจะโดนด้วยหรือเปล่าเนี่ย
พี่ก็เลยวิ่งไปโทรแจ้งความ
ผู้ใหญ่บ้านมหาธาตุนะฮะผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นะครับ
ผู้ใหญ่ธนกรวงศาวิชัยนะครับก็เคยร่วมงานกับผู้ตายนะครับ
บอกว่านายธานินผู้ตายเนี่ยเคยเป็นอบตในพื้นที่สามสมัย
แล้วก็เป็นสมาชิกสภาเทศบาลอีกหนึ่งสมัย
ทำงานในพื้นที่ให้กับชาวบ้านมานานยี่สิบกว่าปีเป็นคนดีมาก
ไม่กินเหล้าด้วยนะครับช่วยเหลือชาวบ้านมาตลอดช่วยเหลือสังคมทุกอย่าง
เป็นที่รักของชาวบ้านไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
เรื่องที่เกิดขึ้นชาวบ้านเสียใจมาก
เพราะว่านายธานินผู้ตายเขาเป็นตัวแทนของชาวบ้าน
ทำให้ทุกอย่างเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านมาก
ต้องมาเสียคนดีไปจากเรื่องแบบนี้ฮะ
ฝีมือของคนที่มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
ส่วนเพื่อนที่ขี่จักรยานยนต์มากับนายทศพลนะครับ
ตำรวจแจ้งว่าได้ตรวจสอบแล้วนะฮะ
คนนี้ไม่รู้เห็นกับเหตุการณ์ลงมือแทงจนเสียชีวิตที่เกิดขึ้น
ซึ่งตอนที่เดินทางมาด้วยเพราะว่านายทศพล
ชวนให้มาเป็นเพื่อนก็เลยมาด้วยขณะเกิดเหตุ
ก็พยายามเข้าไปห้ามอยู่แต่ห้ามไม่ทันนะครับ
ความคืบหน้าทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากจับได้เนี่ยนะฮะก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
บุกรุกในยามวิการเรื่องของการพาอาวุธมีดด้วย
เรื่องเสพยาเสพติดด้วยนะครับ
ส่วนงานศพของนายธานินญาติญาติจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
จนถึงวันที่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับ
จากนั้นจะชาปนกิจที่สุสานบ้านมหาธาตุต่อไปครับ